ซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ก็ได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และจิตอาสาค่ะที่ช่วยกันบรรจุข้าวเปลือกพอเพียง
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
หลังจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นการตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการดำเนินการก่อสร้าง
อาคารเรือนรับรองแขกบุคคลสำคัญหลังใหม่ บริเวณด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าที่สร้างไปแล้วกว่าร้อยละสี่สิบ
ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกประยุทธ์ก็เข้าเยี่ยมให้กำลังใจ
เจ้าหน้าที่ศิลปินดารานักเรียนนักศึกษาและจิตอาสาที่กำลังช่วยกัน
บรรจุข้าวเปลือกพอเพียงที่จะนำไปมอบให้กับประชาชนที่เดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศในพระบรมมหาราชวัง
ทำให้เจ้าหน้าที่และจิตอาสาก็พากันถ่ายรูปกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงปัญหาราคาข้าวตกต่ำด้วย
ซึ่งบอกว่าตอนนี้ราคาในตลาดโลกตกต่ำเช่นกัน เพราะมีการผลิตเกินความต้องการ
ประกอบกับมีต้นทุนสูง รวมทั้งเรื่องของสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ
ก็อยากจะให้ประชาชนเข้าใจและอย่าใช้แต่วิธีการจำนำข้าวอย่างเดียวเพราะผิดกฎหมาย
หลังจากได้ฟังคำชี้แจงจากนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่และจิตอาสาก็ปรบมือให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินให้กำลังใจผู้ที่นำอาหารมาให้บริการมาให้กับจิตอาสาบริเวณใกล้ๆกันด้วย
สำนักนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนประชาชนทั่วไปนะคะสำหรับใครที่มีจิตอาสาก็สามารถไปช่วยกันได้ค่ะ
ร่วมการจัดทำของที่ระลึกสามารถติดต่อได้ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ